ไปที่จังหวัดอุดรธานีค่ะเดี๋ยวนี้หัวขโมยเนี่ยมันมีทุกสถานที่แล้วค่ะ
ไม่เว้นแม้แต่ในธนาคารแห่งหนึ่งที่อุดรธานีธนาคารสีชมพู
คุณยายอายุเกือบแปดสิบปีแล้วลูกหลานเนี่ยก็ปล่อยให้อยู่บ้านคนเดียว

ปรากฏว่าแกเข้าไปถอนเงินที่ธนาคารถอนเสร็จแล้วก็เอาเงินใส่กระเป๋าเสื้อ
แต่จังหวะที่แกหันไปคุยกับเพื่อนซึ่งมาถอนเงินเหมือนกัน
หยิบแก้วตะก้าหมากแกไปด้วยแต่ผู้ชายเสื้อสีม่วงหรือสีน้ำเงินนี่แหละค่ะ
เป็นโจรคุณดูพฤติกรรมนะกล้องวงจรปิดจับภาพได้หมดเลย
จังหวะที่ยายเผลอยายแกหันไปคุยกับเพื่อนอ๋อก็เหงาอะเนาะอยู่บ้านคนเดียวไม่มีเพื่อนคุย
ลูกหลานก็ไปทำงานหมดแกบอกว่าปกติแกก็มาถอนเงินแบบนี้คนเดียวประจำ
แต่นี่ค่ะล่าสุดแกโดนดีแล้วค่ะเพราะไอ้หัวขโมยรายเนี้ยเดี๋ยวสักพักนะฉกเลยค่ะ
ฉกถุงผ้าสีแดงถามว่านี่ถุงผ้าสีแดงสำคัญฉะไหนต่อคุณยาย
เพราะภายในมีโทรศัพท์มือถือและบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
นี่แหละค่ะเป็นประเด็นเลยยายบอกว่าไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองอุดรธานีแล้ว
ให้ตำรวจเนี่ยติดตามจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ไอ้มือถือเนี่ยฉันไม่เสียดายหรอก
เพราะมันสี่ร้อยห้าสิบลูกหลานฉันซื้อให้นานแล้วแต่ที่ฉันเสียดายเนี่ยคือบัตรคนจน
สวัสดิการแห่งรัฐเพราะขี้เกียจไปทำใหม่
ยายบอกว่าถ้าเกิดว่าจับหัวขโมยรายนี้ได้ขอได้ไหมคุณตำรวจ
ขอหนึ่งข้อขอหนึ่งทีถามว่าขออะไรขอตบหัวมันสักทีนึง
พออ่านสคริปปุ๊บโอ้โหขอตบหัวคุณยายนี่สูงวัยแต่ไฟแรงเวอร์
เดี๋ยวคุณยายอาการโกรธเกี้ยวเหมือนกัน
ฟังเสียงคุณยายหน่อยค่ะ จังว่าขันมันเอามาส่งอีหลีกระเป๋าค่านี่ละกระเป๋าโทรศัพท์ ขันมันเอามาส่งอีหลีก็สิเอาตั้งแต่บัตรเท่าละขึ้น อันโทรศัพท์ให้มันเอาไปขายกินยามาซะ เครียดว่ายาย เครียดวะ เครียด เสียดาย
ติ บ่ว่าจะเครียดเดี๋ยวขาทิ่มก็ได้ โอ้โห ยายแกเดือดมากยายแกโกรธมากนี่แหละค่ะควันออกหูเลยนะคะยายอารมณ์เสียเลยอะคุณผู้ชมโกรธด้วยทีนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดแต่ข่าวนี้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะคือเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะเผลอไม่ได้เลยแกเอาตะกร้าหมากของแกไปด้วยแล้วแกก็วาง
กับพื้นไงจังหวะที่เผลอไม่ได้สนใจตะกล้าหมากนี่แหละก็เลยเปิดช่องให้คนร้ายก่อเหตุได้เนาะ
แล้วคุณตำรวจจะให้คุณยายทำตามคำขอไหม

ไม่ได้นะผิดกฎหมายนะไปทำร้ายร่างกายคนอื่นนะ
คุณยายอย่าทำเลยอโหสิกรรมให้มันเถอะ นะ ค่ะ